ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
วันนี้ตีแสกหน้ากันอย่างต่อเนื่องกรณีคุณเปรมชัยนี่แหละ
แล้วก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับองค์กรมูลนิธิไม่แสวงหาผลกำไร
เขาไปพบกับตำรวจไปขอบคุณใช่ไหมคะ?
ก็วันก่อนยังด่ากันอยู่เลย
คือตำรวจผมเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าทำหน้าที่ในคดีสำคัญเนี่ยต้องระมัดระวังคุณนิวครับ
เพราะว่าสังคมจับจ้อง ในกรณีของเปรมชัยเนี่ย มีคนจับจ้องอยู่เนี่ยค่อนข้างมากและก็เป็นกระแส ค่ะ
ตำรวจโดยท่านศรีวราทำคดีถูกไหมครับ

ตำรวจทำคดีนะฮะอุทยานทำอะไร

อุทยานก็มีหน้าที่ปกป้องแล้วครับ

ส่วนเครือข่ายประชาชนภาคประชาชนเนี่ยตรวจสอบ

การทำงานทั้งสามส่วนเนี่ยถ้าคู่ขนานกันเนี่ยมันก็ดี
มันไม่มีใครหรอกครับที่จะทำได้คนเดียวอุทยานทำได้คนเดียวไหม

สืบโดยคุณสะสิน
ก็บอกว่าต้องมาขอบคุณเปลี่ยนแล้ว

ว่าทำหน้าที่ทำคดีได้รวดเร็ว

ผมก็ไปในการแถลงข่าว
นะได้ถือโอกาสถามว่า สามสิบหก วันเนี่ย

เฉลี่ยแล้วสามสิบหกวันเนี่ย

มีเวลาแปดสี่วันตำรวจทำเสร็จก่อน

มันเป็น สำนวนนะครับ นะถ้าตำรวจไม่ถูกกดดัน ออกมาเป็น สำนวน อืม
ตำรวจแน่นอนครับงานนี้ถูกกดดัน
ท่านศรีวราถามดูสิครับว่าเป็นยังไง
ทำอะไรนิดนึงก็จับจ้องสื่อก็เอาไปลงนะ

เพราะว่ามีเครือข่ายอะเออ
ว่าบอกว่าไม่ว่าคนรวยคนจนใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน

ก็สามสิบหกวันตำรวจทำเรียบร้อยกดดันรวดเร็วตามกระแสหรือเปล่า
อะทีนี้ตำรวจเก้าข้อหาเนี่ย
ตำรวจก็ส่งอายการแล้วนะฮะ
อายการก็จะไปส่งฟ้องศาลวันที่ยี่สิบหกตรวจทานกันให้ดีนะ
อีกสามข้อหาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะสรุปสำนวนยืนยันแล้วว่าวันที่สามสิบมีนา
ทั้งหมดเนี่ยสิบสองข้อหา เสร็จภายในสามสิบหกวัน รวดเร็ว
ถามว่าทีมทนายคุณเปรมชัยนี่รู้เรื่องไหม
คือรูปแบบการทำคดีเนี่ยผมจะบอกให้นะครับ
แต่ประเทศไทยแตกต่างกับต่างประเทศถ้าคดีอย่างนี้ หรือคดีที่ เป็นคดี ขึ้นมา
ที่เมืองนอกเขารู้ไหมเขาเก็บเงียบเลยครับ
คือไม่พูดเลยเหรอ ไม่พูดหรอกครับคนพูดมีคนเดียว
คือคนที่ได้รับมอบหมายให้มาแจ้งความคืบหน้าว่าวันนี้จะฟ้องแค่นั้นเองครับ
รายละเอียดตำรวจทำยังไงจะฟ้องเรื่องอะไรหรือว่าจะดำเนินการอย่างไร
ทราบหรอกครับเพราะอันนั้นมันถือว่าเป็นความลับ
เราก็มีการแถลงข่าวแจ้งความคืบหน้าบรรยายความเป็นมา

แต่อย่างที่ผมบอกไว้ล่ะครับ
ตำรวจทำเพราะมีความกดดัน
จริงเนี่ยมันสวนทางกันหรอกครับ
ถ้า เร็ว ถ้า จะดีและจะเร็วได้ด้วยเหรอ?

ถูกต้องถ้าจะดีถ้าจะละเอียดก็ต้องช้า

เพราะมีกระแสกดดันวันหนึ่งด่า

วันนี้ก็ไปที่สำนักงานตำรวจนะฮะไป

ถูกด่าค่ะว่าเล่นเส้นเล่นสายปกป้องไหมทำงานช้าหรือเปล่า
คุณนิวจำได้ใช่ไหมจำ ได้ค่ะกรณีนี้
ปฏิบัติตัวกับผู้ต้องหาเป็นไงตำรวจถูกว่าไหม
ค่ะดูอ่อนน้อมเป็นพิเศษไหมทำไมพูดจากับนักข่าวอีกแบบนึง

ถอนข้อหาล่ะทารุณกรรมจำได้ไหม
แล้วไปลงโทษตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยภาคทันเนี่ยบอกเบาสุดแล้วนะค่ะ
ถูกต่อว่า คือ อันนี้เป็นเรื่องกระแส

สำคัญนะคือตำรวจก็ต้องระมัดระวังตัว

คุณยังไงกันเนี่ย วันนี้จะมายังไงมาขอบคุณผมหรือจะมาอะไรอืม

แต่เอาล่ะเราเข้าใจว่าคดีนี้เป็นคดีมีความสำคัญ
คนจับจ้องคนใส่หน้ากากคนใส่เสือดำป้ายต่าง
หรือว่าโซเชียลติดล้วนติดตาม

ผมตั้งคำถามกับมูลนิธิสืบนาคะเสถียรโดย คุณสสินว่าเอ
วันนี้มาชมนะฮะ ตำรวจเนี่ย ให้เวลาหน่อยเนี่ยก็อาจจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่า
ถูกไหมครับเพราะว่าการทำเร็วเนี่ยขั้นตอนนี้มันอยู่ที่ตำรวจ
ตำรวจทำเร็วๆส่งฟ้องนะอัยการ ดูนะคุณเล่นงานผมเนี่ยเปรมชัยบอก

อะไรเนี่ยคุณจะเร็วป่านั้นนะปืน

ทหารดูสิเขาบอกเป็นปืนโบราณเป็นปืนอังกฤษ

จะเล่นงานอะไรงาช้างยังไง

ไม่ได้รู้เรื่องเลยอยู่ก็มาเล่นงานผม
ค่ะอันนี้ถ้าคุณเปรมชัยจะพูดได้ก็พูดได้แล้วก็ร้องขอความเป็นธรรมได้

เขาร้องขอความเป็นธรรมตามขั้นตอนเทคนิคของทางอายการ

ทีนี้ถ้าติดตามดูเนี่ยผมจะพูดให้ฟังสั้น

คือที่สำคัญที่สุดคือเครือข่ายภาคประชาชนพบ
ฝั่งนี้คือฝั่งที่ติดตาม

ก็แรกก็ติดตามแรกบอกว่าตามเรื่อง

ไอ้นี่มันไม่มีเพราะสัตว์เนี่ยมันเป็นสัตว์ป่า

มันยังไม่มีระบุอยู่ในกฎท้ายกระทรวง

มีการกดดันว่าต้องมีนะร่วมกันล่าสัตว์ป่า

มีอยู่แล้วก็มีอยู่แล้ว

อาจจะยังไม่ทราบอาจจะติดตามน้อยไป

คุณนิวทราบไหมครับว่าผมพบนักข่าวต่างประเทศจากสวิตช์

เขาถามประโยคสำคัญอยู่ประโยคเดียว

กฎหมายไทยจะจัดการได้จริงหรือไม่ครับ

เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่ขั้นต้น

มีอายการมีสารท่านจะต้องพิพากษาอีก

คิดกันต่อเรื่องนี้พักสักครู่เดียว
ช่วงหน้าตีแสกหน้ากันต่อค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ผมก็ได้ยืนยันกับนักข่าวต่างชาตินะ ค่ะ
เป็นสำนักข่าวสวิตช์ครับ
นะฮะบอกว่ากฎหมายไทยก็
แน่นอนนะครับกฎหมายไทยต้องจัดการได้
เพื่อให้ความมั่นใจกับต่างชาติแม้ว่านักข่าวสวิตช์นั้น
จะดูท่าทางไม่มั่นใจอย่างไรก็แล้วแต่เพราะมีตัวอย่าง
ของคนที่มีสตางค์คือผมบอกว่าต้องลดช่องว่าง
ของคนรวยคนจนไม่ใช่คนรวยปฏิบัติอย่างหนึ่ง
คนจนปฏิบัติอย่างหนึ่งแต่อย่างไรก็ดี
คุณนิวครับ ไปอัปเดตคดีหวยหน่อยไหมคือตอนนี้เนี่ย ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายที่บอกเป็นผู้แจ้งความ
ที่บอกว่าเป็นพยานที่แม้กระทั่งตำรวจ
ทั้งหมดเปลี่ยนสถานะกลายเป็นผู้ต้องหา
เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ถามว่าเปลี่ยนไป
ตัวละครเนี่ยจากเดิมเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ค่ะตัวละครเนี่ยนะฮะมีใครครับ
มีเจ๊อะไรสารพันเจ๊ มีเจ๊เกียวมาก่อนเลยค่ะ
แต่ตอนนี้พวกเจ๊ต่างเราก็ขายดีนะ
ลอตเตอรี่ขายกันโอ้โหใหญ่เลยเจ๊ทั้งหลายเนี่ย
คือชุดแรกซึ่งเป็นพยานให้ครูปีชา
เจ๊เกียวเจ๊พัดเจ๊บ้าบินเจ๊กุ้ง
จะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่า
ผมบอกไว้เมื่อวันสองวันก่อนว่าพยานยังเหนียวแน่นอยู่
เขาเรียกตามภาษาว่าพยานยังไม่แตก
ตอบยังไงก็ยังอย่างนั้นยืนยันยังไงก็อย่างนั้นอยู่
ยังไม่แตกยังไม่มีอะไรบิดพิ้วไม่ได้กลับคำให้การ
บอกอุ้ยไม่มีนะทุกคนอยู่สบายดียืนยันคำให้การเดิม
ทีนี้ประเด็นเนี่ยที่ที่วันนี้มีคือมีอีกบุคคลหนึ่ง
ซึ่งจริงถามว่าก็เป็นพยานล่ะครับคือในแผน
แผนนี่ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ฝั่งไหน
เขาบอกเขาไม่ได้เกี่ยวเขาเป็นพยาน
แล้วเขายืนยันว่าการให้การของเขา

คือพยานคนนี้เป็นพยานเก่าซึ่งให้การว่าตอนนั้นกับภาคเจ็ด
ว่าเห็นก้มลงเก็บ คือเห็น

แล้วก็ได้ยินว่าเก็บได้หวยได้ห้าใบของใคร
อันนี้เป็นสำนวนของภาคเจ็ด ครับ

ครับหลังจากนั้นใช่ไหมมาที่กองปราบ
ค่ะ อืม บอกไม่ได้เห็น แต่ได้ยินเฉย
ตรงนี้คนก็ตั้งคำถามว่าเอากับคำให้การหรือเปล่า
ก็อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่า

คืองานนี้งานหวยนี่ผมว่ามันเป็นหวย

หวยมหาภัยแล้วล่ะครับเพราะว่าในแผนเนี่ยนะ
ร้องร้องฮะร้องหนึ่งห้าเจ็ด ร้อง

ตาของการตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ใช้ในการกันแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาเนี่ยนะ

ท่านทิติราชร้องกับผู้บังคับการกองปราบ

วันก่อนร้องธรรมเนียบให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวน

ถามว่าถ้าในแผนเขาบอกมีอาชีพอะไรนะ

ถือว่าเงียบแต่ว่ามาทีก็น่าตื่นตก
เขาบอกว่ามีนายตำรวจอยู่เบื้องหลัง

ทนายชื่อย่อสอเสือ
เป็นผู้บอกแผนการว่าต้องไปร้องต้องไปฟ้อง
ถามผมว่ารู้จักทนายสอเสือไหม

ร้องก็สงสัยว่าในแผนเขามีอะไรดี

ในแผนเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ถามว่าถูกกดดันจากตำรวจไหมถูก

ตอนนั้นมันให้การเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นขั้นเป็นตอน
ซึ่งสนับสนุนไปทางครูปีชา

เพราะว่าทางจรูนนี้เขาไม่มีหลักฐานอื่นใดมาสนับสนุนนะฮะ

จรูนชักโมโหบอกคุณเหมือนไปซื้อของเซเว่น
ซื้อของคุณจะไปจำหน้าเขาไหมล่ะ
จำหน้าไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณมาเข้าบ้านผมเนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้านั้นในแผนก็เข้าไปบ้านหมวดจรูนมาแล้ว
เข้ามาในลักษณะที่ไปกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร
เข้าไปพูดคุยกับหมวดจรูนถึงในบ้านซื้อก่อนหน้านั้น

ก็กลายเป็นตัวละครคนสำคัญอีกคนหนึ่ง

พอร้องแล้วก็เกิดความหวั่นไหว
ทางผู้บัญชาการสอบสวนกลางบอก
เป็นตำรวจจะไปกลัวอะไรนะ

ผมก็เลยเอามาพูดว่ามันไม่หวั่นไหวนะ

นี่เขาเป็นตำรวจนะเขาจะต้องตรงไปตรงมา
ใครจะมาฟ้องก็ต้องเอาให้ไม่มีการเปลี่ยนกลับไปกลับมา
ไปเป็นผู้ต้องหาแม่มัน
งานนี้มันน่าติดตามจริงครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือนี่คือวัตถุประสงค์หลักในการร้อง
ปราบแม่ผมว่านะคนทำได้หมดนะทุกวันนี้แม้กระทั่งตำรวจทนายความ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานนี้ดูแล้วมันยังไงยังไงชอบคนครับ
เอาล่ะเรื่องนี้ก็คงจะต้องตีแสกหน้ากันอย่างต่อเนื่อง
ก็น่าจะมีความคืบหน้า
ช่วงหน้ามีอีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องของคุณเสกโลโซ
นะคะยังมีข้อมูลเกี่ยวกับข้อกฎหมายมาตีแสกหน้ากันสักครู่เดียวค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เสกโลโซเป็นคดีที่น่าสนใจคุณนิว

ทีนี้ลงสิบวันสารภาพลดเหลือห้าวัน
ค่ะแล้วก็มีปรับสี่พันลดเหลือสองพันด้วย
คนก็สงสัยว่าห้าวันไม่ยังไงมันเป็นระหุโทษ

ไม่เกินสามสิบวันดังนั้นสารจะลงกี่วันก็ได้
แต่ที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับคุณนิวครับ

คุณเสกเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นบุคคลที่ ชมล็อกสตาร์
ร้องใครก็รู้จัก การเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยก็ย่อมสละถึงชีวิตปก

เดินไปไหนก็เออเสกอะเออใช่ไหม คือถ้าลักษณะนี้ คุณคิดว่าคนอยากจะเรียนแบบไหม ค่ะ
แน่นอนค่ะพี่เสกเขามีแฟนคลับที่แบบติดตาม

ครับคือสารจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่
ก็เขียนคำพิพากษาได้ดีมากมีใจความสำคัญ
อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังเสียหน่อย
คือจำเลยก็คือในเสกโลโซเป็นบุคคลสาธารณะ

ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่าบุคคลทั่วไป
คล้ายเหมือนกับว่าถ้าเป็นข้าราชการ
ก็ต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องมากกว่าประชาชน
ถูกต้องครับเนื่องจากสามารถเป็นที่จดจำได้ง่าย
อันอาจเป็นแบบอย่างให้เกิดผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระทำผิดกฎหมาย
อาจเป็นบรรทัศน์ให้บุคคลอื่นอ้างความรู้เท่าไม่ถึงการหลงผิดก่อเหตุในทำนองเดียวกัน

ปุ้งปุ้ง วัยรุ่นเห็นเอ้ยอู้นี่ เราไม่ลงโทษ

เฮ้ยเสกยิงไงไม่ยิงไม่ได้

ดังนั้นคุณงามความดีในอดีต

การช่วยเหลือสังคมของจำเลยที่ผ่านมา
แม้ควรส่งเสริมแต่ไม่สามารถมาล้างความผิดได้
ก็พูดง่ายไม่ใช่เอาความดีไปล้างความไม่ดี

อย่างไรกฎหมายพึงใช้บังคับอย่างเสมอภาคเท่าเทียม

สุกสุกจะลงน้อยไม่ได้
ใครก็ต้องบุคคลไหนก็ต้องมีความเสมอภาค

แต่เนื่องจากจำเลยสารภาพลดเหลือห้าวัน
จำคุกห้าวันแต่ว่าพี่เสกก็ขออุทธรณ์ด้วย

แต่ว่าอุทธรณ์คนก็งง
เอ๊ะสารภาพสารภาพหลานลงแล้วยังจะไปอุทธรณ์อะไร

เพราะว่าไม่พอใจกับคำพิพากษา

เป็นสิ่งเดียวครับเพราะว่าสารภาพแล้วสารภาพแล้วลงสิบวันก็อาจจะบอกหนักไป
แต่เสกก็ให้เหตุผลอีกอย่างหนึ่งว่าที่บ้านยุ่งอยู่

เดี๋ยวจะมีคนมายุ่มย่าม
ถ้าอย่างผมเนี่ยลงห้าวันผมเข้าเลยดีกว่าจะจบเรื่อง

ถูกต้องแต่เสร็จเขาบอกอุ้ยเขาจะยุ่งอยู่ทีนี้เรามาดูสิครับว่า
เหตุรอการลงโทษเนี่ยมันมีไหม
มีครับตามกฎหมายมีเลยครับนะฮะ
เป็นดุลพินิษฐ์ที่สารจะต้องใช้ครับ
ข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับตัวจำเลยเอง

อายุน้อยแก่ชะลา

อันที่สองเกี่ยวกับสภาพความผิด

ประมาทไม่ได้ตั้งใจเลย

เขาแทงผมผมแทงเขาอะไรอย่างนี้นะ

หรือมีการเยียวยาแล้ว
ทำผิดแล้วยอมรับแล้วก็ชดเชยเยียวยา
เอาเป็นเหตุบรรเทาโทษขอรอการลงโทษ
รอการลงโทษก็คือรอคือยังไม่ได้มีโทษ

มีแม่แก่ผมต้องดูแลแม่แก่แล้ว
พ่อแม่แก่แล้วถ้าไม่มีผมสักคนนึงโอ้โห

เป็นเหตุรอการลงโทษขอสารรอการลงโทษ

นี่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ

อุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ยาเสพติดจำนวนมากกระทำการเป็นขบวนการ
เหตุอย่างนี้ก็อาจจะไม่รอสารจะไม่รอนะครับ
เคยติดคุกมาหลายครั้งแล้วไม่หลาบจำนะฮะ
แต่เหตุแห่งการบรรเทาโทษตามกฎหมายครับ
มีครับบรรเทาโทษนะฮะบรรเทาโทษเช่นโทษอาจจะลดลงมา
หรือว่าเพราะโฉดเขาเบาปัญญา
อันนี้ตามกฎหมายนะไม่ใช่ผมพูดเองนะครับ

เช่นไอ้ที่มันไม่รู้เรื่องเลยมันโง่
มันแบบสมองไม่ดีเป็นพวกปัญญาอ่อน
ตกทุกข์แสนสาหัสยังไงโอ้โหยากจนข้นแค้น
ไปหยิบขโมยของเขาก็เพราะว่าตัวเองไม่มีกิน

ทำงานคุณความคนนี้เคยเป็นลบเป็นทหาร
ต่อสู้มาอย่างนี้คือเหตุบรรเทาโทษนะครับ
รู้สึกผิดนะบรรเทาผลร้ายแล้ว
รู้แก่โทษมอบตัวสารภาพ

ขับรถชนคนแล้วก็ยืนรอตำรวจมามอบตัว

รับสารภาพหรือให้ความรู้เป็นประโยชน์ในการพิจารณาคดี
ไม่เสียเวลาต้องมานั่งสืบพยานเยอะแยะจำนวน
ยอมรับอื่นที่อาจจะมี
ใช้ในการเหตุบรรเทาโทษกรณีของเสกเช่นกันครับ
ดังนั้นเสกในขณะนี้ก็ได้รับการประกันตัว

ก็คิดว่าอาจจะสารอุทธรณ์อาจจะรอการลงโทษ
แต่เนื่องจากสารชั้นต้นเห็นว่าเอ๊ะเป็นบุคคลสาธารณะนะ
ทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกไม่ควรนะ ก็เลยลงเลย
ก็เลยไม่มีเหตุรอการลงโทษ